ชอบมองหน้า มองจังเลย อ้าว
บุกไปเคลียร์ถึงหน้าบ้านคู่กรณี
ทะเลาะกันเสียงดังลั่นสุดท้ายตายนะคะ

แม่กูไม่เคยทำอะไรกับมึงเลยนะ
มองหน้าแบบเก๋าอะ

เฮ้ยมันทำนะผมเนี่ย
ไม่เคยทำอะไรนะ

แล้วก็จะมีเสียงเหมือนของแข็งกระแทกเข้าไป

ของผู้ชายเสื้อสีดำคนนี้แล้วอะค่ะ
เนี่ยเหตุการณ์ก็คือเขาบุกมาบวกกับเพื่อนบ้าน
ทำนองว่าทำไมมองหน้าเก๋าเหรอเก๋าจังเลยอะ
ขี่ผ่านหน้าบ้านทีไรมองหน้าทุกทีหาเรื่องเหรอ
เสียงผู้หญิงที่ได้ยินคือเสียงภรรยาของคนก่อเหตุนะคะ
ฝ่ายภรรยาคนก่อเหตุก็บอกทำไมเขามองหน้ากันไม่ได้เลยหรือยังไง
สุดท้ายแล้วก็เธอถูกปัดโทรศัพท์มือถือตกจากมือ
แล้วก็ตุ๊บตับตุ๊บตับกันตามที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยเขาบอกว่าต้องดูกล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่ง
ตอนที่ผู้ตายขี่มอเตอร์ไซค์จะไปเคลียร์ปัญหากับเพื่อนบ้าน
นี่ขี่มาแล้ว ขี่ไปไปหาเพื่อนบ้านกะจะไปเคลียร์กันเลย
ผู้ตายชื่อรัชตะพันธ์สุวรรณดีอายุสี่สิบสามปีนะคะ
สาเหตุการเสียชีวิตของเขาก็คือถูกไม้ฟาดเข้าไปที่กกหูจนเสียชีวิต
เพราะว่าเลือดข้างในสมองค่ะ
คู่กรณีเป็นเยาวชนอายุสิบเก้าปีแล้วก็เป็นเจ้าของบ้าน
หลังที่เขาขี่ไปบวกด้วยเนี่ยผู้ตายคือนอนเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านพื้นปูนแบบนี้เลย
ตรงนี้เนี่ยนะคะบ้านเลขที่แปดอยู่ที่อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ลักษณะเป็นบ้านไม้ห้องแถวแบ่งเช่า
อยู่ตรงข้ามกับสพตาคลีสี่ร้อยเมตรเท่านั้นเอง

ชนะสูตรพลิกศพเบื้องต้นก็คือมีบาดแผลที่หลังหูด้านซ้าย
เลือดคั่งก็เลยเสียชีวิตก็มีการบันทึกรายละเอียดที่เกิดเหตุ
แล้วก็ส่งศพไปผ่าพิสูจน์ที่โรงพยาบาลหาสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริง
ชุดสืบสวนสพตาคลีขยายผลอยู่ไม่นานก็เจอตัวคู่กรณีนะคะ
ว่าคือเยาวชนที่อายุสิบเก้าปีเจ้าของบ้านชื่อเอกับภรรยา
เขาก็เดินทางไปพบสพตาคลีเพื่อแสดงตัวกับพนักงานสอบสวน
ตำรวจได้คุยกับภรรยาของผู้ตายค่ะ ภรรยาของนายรัชตพันธ์ผู้ตายนะคะ ครับ
เธอเล่าบอกว่าเธอกับสามีเนี่ยอยู่ที่ซอยห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุแค่หนึ่งกิโลเมตร
ตอนสามีจะออกจากบ้านสามีบอกเธอบอกเดี๋ยวมานะขอไปเคลียร์กับเอหน่อย
เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านทีไรชอบมองหน้าทุกทีเลยไม่เข้าใจ
ทะเบียนกนขชัยนาฏขับออกไป
หลังจากนั้นไม่นานเพื่อนโทรมาบอกเลยว่าเธอเธอสามีถูกตีเสียชีวิตแล้ว
ห้องหนูก็เช็ดตัวให้เขาแป๊บเดียวเขาอยู่อยู่
เขาลุกขึ้นมาแล้วเขาก็บอก เดี๋ยวจะไปหาไอ้เอซะหน่อย
แต่ถ้าเขาดื่มเหล้ามันก็จะมีฉุนเฉียวมั่ง

ใครห้ามก็จะไม่ค่อยฟัง
ทีนี้หลายคนสงสัยว่าไอ้นาทีเกิดเหตุที่โทรศัพท์ถูกปัดล่วงไปแล้ว
ได้ยินเสียงมามึงมาแล้วก็โวยวายโวยวายตุ๊บตับตุ๊บตับกัน

เราถามคุณหมิวคุณหมิวคุณหมิวที่เป็นภรรยาผู้ตายบอกว่า
คือบ้านข้างที่เปิดเป็นร้านซ่อมเครื่องไฟฟ้าเล่าให้เธอฟังค่ะ
ว่ากำลังซ่อมทีวีอยู่ได้ยินเสียงเออะโวยวายเหมือนคนทะเลาะกันก็เลยออกมาดู
ได้เห็นจังหวะที่ผู้ตายอะตะโกนถามบอกทำไมมองหน้าหาเรื่องหรือยังไง

เขาบอกเห็นผู้ตายบีบคอภรรยาของนายเอคนก่อเหตุ
นายเอก็เลยหันไปคว้าไม้แล้วฟาดเข้าไปที่หัวของผู้ตาย
เราส่งคุณแซคนัทวินลงพื้นที่ไปที่ข้างห้องเกิดเหตุเลยนะคะไปถามเหมือนกัน
เขาเล่าเหตุการณ์เดียวกันเลยว่าได้ยินเสียงคนตายอะเดินเข้ามาคุยบอกมองหน้ามีปัญหาอะไร
แล้วก็เริ่มโวยวายโวยวายตอนที่เขาออกมาเห็นภาพคือผู้ตายกำลังเอามือบีบคอแฟนสาวของนายเออยู่แล้วก็ชุลมุนกันเลย ก็ไปมองหน้ากันแล้วก็อาจจะแบบ แบบ นั่นกันอ่าเขม่นกันมาแล้วอะแต่ทางไอ้ฝ่าย
คนนั้นก็ขับรถตามมานี่อะไรประมาณเนี้ย แล้วเห็นเมื่อเช้าว่าเมียของคนตายก็ขี่รถมานี่ด้วยใช่ไหม ใช่ครับ ก็ว่าจะมาจุดธูปเรียกวิญญาณอะไรเนี่ยประมาณเนี้ย
แต่คนเป็นเมียก็ไม่ติดใจไง

อารมณ์ร้อนแล้วก็ชอบตบตีลูกเมียอะไรประมาณเนี้ย

นี่ค่ะก็เล่าเหตุการณ์มาแบบนี้นะคะ
ส่วนทางด้านของเพื่อนผู้ตายค่ะ
ยังไม่รู้เลยเป็นเพื่อนเพื่อนแก๊งกงเล่าด้วยกัน

เขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันเลยว่าคนตายอะ
เพื่อนเขาเนี่ยมีปัญหาอะไรกับในเออะไรมากน้อยขนาดไหน
ปกติเวลามานั่งกินเหล้าก็คุยเรื่องเฮฮานะ

ทีมข่าวเราไปเจอแม่ของผู้ตายที่วัดหัวเขาเตาคลีนะคะ

เรื่องนี้แม่ได้คุยกับนายเอคนก่อเหตุแล้ว

แม่ขอค่าทำศพหนึ่งแสนแล้วให้แล้วกันไป
ถึงเขาจะเลวบางเรื่อง
แต่ไม่ให้เร็วแบบไปทำร้ายใครนะ
แต่ว่าเขาก็ชอบช่วยเหลือคน
พี่น้องก็รักเขาดีนะเขาไม่มีอะไร
เวลาเมาเขาก็หงุดหงิดเขาก็บ่นก็ด่าแต่เขาก็ไม่เคยไปทำใครนะ
เนี่ยครั้งแรกเนี่ยที่ไอ้เนี่ยว่าไปบีบคอเมียเขาอะ
เพราะตั้งแต่เกิดมาก็เนี่ยครั้งแรก
เขาไม่เคยไปทำคนอื่นไม่เคยมีนะ

แต่มันก็หงองแงงกันอยู่ในกลุ่มวงศาคณะญาติ

ลูกให้เอแหละ

ก็เมียไงหาว่านี่มองแล้วก็ว่า

ถ่ายได้ไม่กี่วินาทีเขาก็ปัด ปัดออก เขาปัดโทรศัพท์ออกแล้วเขาก็บีบ
คือว่าเขาเข้ามาข้างในนะตอนบีบอะ ก็เลยชนประตูกันมั่งอะไรกันมั่ง
บีบคอหนูแล้วเขาก็ลากหนูไปข้างนอก
แล้วซึ่งหนูก็ล้มไปเขาถือค้อนอยู่ด้วยนะตอนนั้นน่ะ
พอหนูล้มไปหนูล้มลงไปนอนเขานอนนอนคล่อมเขานั่งคล่อมหนูอยู่
นั่งคล่อมแล้วทีนี้ก็ เขาจะเอาค้อนทุบหนู
แต่ลุงข้างบ้านเขาง้างไว้ทันง้างง้างมือไว้ทันมั้งง้างแขนไว้ทัน
แล้วแฟนหนูอะเขามาทันมาเขาก็
นี่หนูหนูไม่แน่ใจนะว่าแฟนเขามาทำอะไรบ้าง
นี่ค่ะเบื้องต้นตำรวจเนี่ยแจ้งข้อกล่าวหาในเอไปเพียงคนเดียวนะคะ
เป็นข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ชีวิตโดยไม่ได้เจตนาค่ะ